พี่เต๋อโดนโกงค่าโมเดลใช่ไหม

ต้องฝากพี่รุ่นพี่
แล้ว พี่โกง โดนโกงตอนไหนอะคะ ที่เป็น ผู้กำกับ

เออทำไมอะ มันเป็นข่าวเหรอ
ไม่รู้อะ แล้วทำไมดาวิมไม่รู้อะ

รุ่นพี่คนนั้นคงจะบอกว่าเป็นลุงด้วยมั้งหรือเปล่า
โป๊ะแล้วพี่เต๋อเมามอย
เป็นข่าวแล้วออกข่าวออกข่าวตอนไหนอะ

เป็นข่าวเมื่อเย็นค่ะพี่เต๋อลอง search ดิ

เอาพี่เต๋อเป็นหนึ่งในนั้นเหรอ

ทุกคนโป๊ะเลย บอกว่าจะเลิกซื้อแล้วของเล่น
ตอนนี้โดนโกงไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วตอนนี้คือเธอบอกจะเลิกซื้อ

พี่จะไม่ซื้อแล้วนะของเล่น

แต่ว่าเขาแบบเหมือน จริง เสียงสุขึ้นเสียง Oh my god.

นี่นะคะทุกคน ขึ้นเสียงใส่ดาวิ
แล้วหนึ่ง คนที่ขึ้นเสียง
ค่ะ พี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอะ ไหนไหนไหนพี่โดนโกง
มาดูซิพี่โดนโกงไปเท่าไหร่เนี่ยอย่าง

ข่าวเหมือนเหมือนตัวพี่เขาไม่รู้ตัวว่ามันจะเป็นข่าว
ก็เหมือนตอนเพิ่งเป็นข่าวเมื่อวานมั้ง

เขาแอบเราซื้อ เขาแอบเราซื้อถูกไหมอันนี้ มันคือความโป๊ะเหรอ
คือโดนโกงเนี่ยก็เจ็บใจแล้วเจ็บใจที่บอกว่าจะไม่ซื้อของเล่นแล้วไง เห็นพี่
เต๋อบอกว่าโดนโกงเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าดาวิรู้ความจริง ใช่ รู้ว่าความจริงว่าซื้อมา เท่าไหร่ กี่ตังค์เออ ไหนสัญญาว่าจะไปซื้อของเล่นแล้วไง แล้วข่าวมาออกว่าโดนโกงนี่คืออะไร แอบไปสั่ง เออ เออ
คือมีร้ายผิวตาแข็งนิดนึง แต่แต่พูดอะไรมากไม่ อ๋อ

พี่เต๋อบอกว่าสั่งไว้นานแล้ว
ไม่มีทางค่ะไม่มีทาง เข้าข้างนะเราเข้าข้าง ของเขาเอง เขาเขาเครียดไหมคะที่โดนฟ้องใหม่ เครียดอะไรอย่างเงี้ย จ๋า หนู

โดนโกงอะเนาะ หรือว่าเครียดที่ใหม่ดูมากกว่า คืนตัง
มาเลยค่ะโกง แล้วใหม่พอทราบไหมว่าพี่เต๋อโดนโกงไปเยอะขนาดหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นมันกิน
บอกกันตรงๆก็ได้ ไม่ใช่ว่ามาโป๊ะกับข่าวอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะ
ขอให้จับคนร้ายได้แล้วขอให้ทุกคนที่เสียจำนวนเงิน
เพราะใหม่รู้ว่ามีคนที่โดนโกงเป็นหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอให้พี่ได้เงินคืนขอให้ทุกคนได้เงินคืนเลย
เพราะว่าอย่างตัวดาวิดาวิเข้าใจจริงกับการโดนโกง
ดังนั้นดาวีรู้สึกว่าไม่มีใครชอบหรอกและไม่มีใครอยากโดน